คุณอยากรู้ว่าคุณจะเลี้ยงตัวเองได้ไหมใช่ไหม

เพราะว่าวันนี้มีสามราศีที่ดาวพุทธย้ายไปเจอกับดาวอาทิตย์

พบกับหมอไก่พอพาที่นี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ค่ะ
ดาวพุทธจะมีการโยกย้ายราศีมาเจอกับดาวอาทิตย์ที่รออยู่ในราศีพฤกษกนะคะ
ซึ่งการที่ดาวคู่นี้มาเจอกันค่ะ
ในทางโหรศาสตร์นับว่าเป็นอะไรที่ดีอย่างมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นราศีที่ได้รับอนิสงผลดีจากการโยกย้ายของดาวในครั้งนี้
แบบตรงเต็มไม่มีอ้อมเลยค่ะ
ราศีแรกคือชาวราศีพฤกษกนะคะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกค่ะถือว่าเป็นเจ้าภาพในงานนี้เลยนะคะ
เพราะว่าดาวพุทธและดาวอาทิตย์จะเข้ามาทับในดวงชะตาของคุณค่ะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีพฤกษกประสบพบเจอกับเรื่องดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าชาวราศีพฤกษกดวงดีมีโอกาสได้รายได้แบบจัดเต็มค่ะ
เพราะว่านอกจากชาวราศีพฤกษกจะได้รายได้จากช่องทางปกติที่คุณทำงานอยู่แล้วนะคะ
ชาวราศีพฤกษกเองก็ยังมีโอกาสที่จะได้รายได้จากช่องทางอื่นด้วยค่ะ
หรือว่าถ้าคุณหวังในเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้แบบพอหอมปากหอมคออยู่นะคะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีมากนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมีโอกาสร่ำรวยแบบพึบพับค่ะ
ก็คืออยู่ดีก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิตแบบชนิดที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ
ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภนะคะทั้งลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียรความขยันของคุณค่ะ
และลาบลอยก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนานะคะ แม้ว่าหลักหลักดวงชะตาของคุณจะได้ลาภจากความขยันนะคะ
แต่ถ้าคุณลงทุนหรือว่าเสี่ยงดวงแบบเล็กๆน้อยๆก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับราศีที่ได้รับอนิสงส์ผลดีจากการโยกย้ายของดาวในครั้งนี้นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีดวงเด่นในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยค่ะ
ในช่วงเดือนนี้นะคะจะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ
ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะค้าขายก็ดีทำงานประจำก็ปังนะคะ
หากคุณมีความขยันรับรองว่าความรวยจะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
แต่อย่าลืมค่ะดวงดีแล้วก็ควรที่จะทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาทำให้ดวงดีอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ครับขอบคุณหมอ ไก่นะฮะนี่ รายงานสดมาจากกาแล็กซี่เลยนะ ค่ะ ขอบคุณหมอไก่โอ้โห หมอไก่อยู่เมืองไทยนี่แหละ กาแล็กซี่อะไรเรา อะยังไง ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีดวงชะตาเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง เดี๋ยวติดตามกันต่อได้กับหมอไก่นะจ๊ะนึกว่าอยู่ นอกโลก เห็น จากหลังได้จ้ะ
คุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง